ดู ไฟไหม้หน่อยค่ะ คราวนี้มันเกิดขึ้นกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ครับ
เจ้าดังแถวแถวรังสิตคลองแปดร้านโหระพาคุณปกติร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
มันจะต้องมีเรือใช่ไหม เรือที่เป็นเรือไม้แล้วคุณผู้ชมดูสภาพ ใช่ฮะ โอ้โฮ
นี่คือไหม้หมดเลยนะคะ ใช่ค่ะทั้งลำเรือ แล้วก็ ที่ร้าน ด้วยทั้งลำเลย ไฟไหม้ เรือ ก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหเจ้าของเนี่ยพอเห็นภาพนี้เราไปคุยกับเพิ่มเติมเราไปคุยเพิ่มเติมเลยนะ
นั่งเหม่อลอยน้ำตาตกเลยบอกไม่คิดว่าสภาพร้านตัวเองเป็นแหล่งทำมาหากิน
ดูสินี่เยอะนะเนี่ย เหตุการณ์นี้ค่ะไฟไหม้หมดค่ะ ครับ
นักข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเช้า
ตอนนั้นลูกน้องพี่ตั้งหม้อไฟตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวเอาไว้อยู่
ทีนี้วาวของถังแก๊สมันน่าจะรั่ว
แล้วประกายไฟมันก็มาเลยค่ะ

พนักงานที่เตรียมของที่ร้านอยู่กันสองคน
พนักงานวิ่งออกมาได้ทันไม่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ครับทีนี้พี่เขาก็โอ้โหทำมาหากินยังไงต่อล่ะคุณ
ก็นั่นน่ะสิเพราะว่าหลังจากนี้ต้องปิดร้านไปเป็นเดือน
เพราะว่าคุณดูสภาพสิ ครับ เราไปคุยค่ะไปคุยกับเจ้าของร้าน
ไปคุยกับคุณกิมบุญประเสริฐนะคะ
นั่งเหม่อเลยน้ำตาซึม
แล้วก็เห็นสภาพร้านแบบนี้ข้าวของไม่เหลือเลยจริงค่ะ ครับ
แล้วก็บอกว่าร้านนี้ นะพี่ ลงทุนมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว เป็นไงมากครับหลังจากหลังจา
ตอนนั้นเงินลงทุนพี่สามแสน
แต่ตอนนี้พอมาถูกไหม้
พี่ว่าคงจะค่าซ่อมเกือบล้านละมั้ง
พี่ไม่รู้จะทำยังไงต้องไปหยิบยืมตังค์จากญาติมานะคะ
แต่ทีนี้ก็ต้องทำการซ่อมแซมล่ะคุณ

ถ้านั่งในเรือมันก็ได้บรรยากาศลูกค้าก็จะชอบ
พี่ก็ต้องหาเงินมาซ่อมแซมนี่น้ำตาไหลนะ

แท้ไหมฮะเกี่ยวตรงนี้เราทำมานานแล้วเนี่ย
ไม่ท้อค่ะ เราชีวิตเราต้องเดินต่อค่ะไม่ไม่ท้อค่ะ

แล้วลูกน้องที่บอกว่าตอนนั้นมีการไลฟ์สดเนี่ยคือเขาร้องไห้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เขาเขาเสียใจมากค่ะเพราะว่าเขาก็รักนะ
ครับ เรื่องเงินเรื่องทองเป็นไงบ้างครับ?
ยากเลย ยากเลย ใช่ ยาก
เพราะว่าหนึ่งเพราะว่าเจ๊ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
เพราะว่าขายไปก็เลี้ยงลูกน้องไป
เราต้องมีภาระต้อง ส่งบ้านส่งอะไรอย่างนี้มันหลายอย่างค่ะ
ดูสิพี่กิมบอกว่าไม่ท้อต้องไปต่อ ครับ
แต่ก็เสียงสั่นน้ำตาคลอแล้วนี่อะไรคะ

ใช่เพราะว่า เออ ก็เรือมันไหม้ขายใน เรือไม่ได้

ใช่ย้ายที่มามาตรงฝั่งตรงข้ามร้านเดิมแล้วค่ะ
คือขายชั่วคราวไปก่อนกางเต็นต์ไปก่อนนะคะ
เพราะว่ากว่าจะซ่อมร้านเสร็จนะ

ใครอยากมาอุดหนุน ก๋วยเตี๋ยวเรือโหระพามาครับ
ได้เหมือนเดิมบรรยากาศร้านมันอาจจะเปลี่ยนไปนะ

มากินได้ค่ะที่ร้านข้าวแกงเสน่ห์ลาว
อยู่ตรงข้ามกับที่เก่าเลยนะคะ
แล้วถ้าที่เก่ามีเงินมีทุนไปซ่อมแซมเป็นเรือเสร็จสับ
ก็จะต้อนรับลูกค้าให้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือบนเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตได้เหมือนเดิมนะฮะ

แล้วเมื่อเช้านี้เราก็ลงไปคุยกับทางเจ้าของเลยนะคะ